คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ครูพละค่ะทุบตีเด็กอีกแล้วค่ะใช้มือเนี่ยทุบไปที่ท้องทุบไปที่หลังเพราะนักเรียนคนนี้ไม่ใส่เสื้อพละไปโรงเรียนกลายเป็นคลิปมาให้เราได้ดูกันนะคะทีนี้ลักษณะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีการตั้งคำถามว่าทำเกินกว่าเหตุไหม ทำเกินกว่าเรื่องไปเปล่า นะคะ นั่นสิเห็นไหมเมื่อสักครู่คุณก็ตั้งคำถามเหมือนชาว เออ มัน มันมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ผู้โพสต์เองก็ตั้งคำถามว่าครูทำร้ายร่างกายแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง
น้องเขาผิดเพราะไม่ได้ใส่เสื้อพละแต่มีสิทธิ์อะไรคะ
นั่นสิคะเจ้าของโพสต์ก็คือคุณปอนามสมมุตินะคะ
เล่าบอกว่าได้คลิปนี้มาจากรุ่นน้องที่รู้จักกัน
ซึ่งถ่ายเหตุการณ์ไว้ได้แล้วคุณปอเองเนี่ยคนที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ย
ก็เป็นสิทธิ์เก่าที่โรงเรียนแห่งนี้รู้จักครูท่านนี้ดี
ว่ามีพฤติกรรมที่รุนแรงแบบนี้กับเด็กมาโดยตลอด
ก็เลยตัดสินใจนำคลิปนี้มาโพสต์
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้การช่วยเหลือ
แล้วก็ตรวจสอบพฤติกรรมของครูคนดังกล่าว
ทีนี้เจ้าของคลิปตัวจริงเนี่ยก็คือน้องนัทนะ
น้องนัทเล่าบอกว่าขณะที่น้องนัททำกิจกรรมกับเพื่อนในโรงเรียน
พบว่าครูผู้ชายคนนี้กำลังทำโทษเพื่อนนักเรียนชาย
ก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วส่งให้รุ่นพี่ดูว่า
ลักษณะพฤติกรรมของครูผู้ชายแบบนี้ที่ทำต่อ
เด็กนักเรียนคนนั้นเนี่ยจะช่วยเหลือจะทำยังไงได้บ้างนะคะ
เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเขาทิ้งคำถามไว้แบบนี้
เราก็ไปสอบถามนะไปสอบถามครูที่โรงเรียนบางบัวทองตำบล อำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นโรงเรียนระดับมัธยม
ให้ข้อมูลบอกว่าคุณครูผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นคุณครูที่โรงเรียนจริงสอนวิชาภาระศึกษา
ซึ่งเวลาสอนจะเป็นคนที่ตลกร่าเริง
เด็กนักเรียนที่เรียนด้วยก็จะรักครูคนนี้ทุกคนนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวลากรหรือหลังเลิกเรียน
ครูคนนี้จะเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องของระเบียบวินัยของนักเรียน
ก็จะเป็นคนค่อนข้างที่เจ้าระเบียบ
ยืนยันว่าครูคนในคลิปเป็นครูที่เด็กนักเรียนรัก
เป็นคนดีหลังเกิดเรื่องทางครูประจำชั้นได้พาเด็กนักเรียนเนี่ย
ไปพบกับพ่อแม่ของน้องที่บ้านแล้วนะคะ

พร้อมทั้งขอโทษบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และในวันนี้ค่ะทางคุณชัดชัยธรรมคอนบุรี
ผู้อำนวยการโรงเรียนบางบัวทองก็จะไปขอโทษผู้ปกครองที่บ้านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ย สุภาษิตไทยรักบัวให้ผูกรักลูกให้ตี
มันก็ดีแหละครับแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน

จริงแล้วเนี่ยนะผมเชื่อว่าทั้งสามทั้งเราสามคนเนี่ย
ตอนเรียนอยู่จะมีแบบว่าครูฝ่ายปกครองที่แบบเรากลัวมาก

คอยตีเราอะไรอย่างนี้คอยบอกผมอย่ายาวนะกระโปรงอย่าสั้นนะ
อะไรแบบนี้ฮะคือจริงแล้วท่านทำแบบนั้นเพราะว่าท่านรัก
แต่ว่าสังคมยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับ
ยังไงก็คุณครูก็ต้องปรับเรื่องของการลงโทษเนี่ย
มันเป็นไปตามยุคสมัยที่สังคมยอมรับได้ด้วย
แล้วสังคมสมัยนี้โซเชียลมันค่อนข้างแรงมีคลิปต่างออกมา